คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะจ๊ะ

เรื่องความสนุกสนานเรื่องความเฮฮาขอให้มาทางนี้ค่ะ
ที่สำคัญพิมพ์ริพายเนี่ยยังมาประเดิมเป็นศิลปินในค่ายเพลงใหม่
แล้วก็ขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารด้วย
อย่านะคะอย่านะคะมาให้ดูด้วยค่ะ
เป็นยังไงนี่คือเขาบอกเลยนะว่าเป็นครั้งแรกกับการโชว์อะไรแบบนี้

มาเป็นนักร้องแล้วก็เป็นผู้บริหารด้วย
และจากนั้นค่ะทั้งสามคนเขาก็มาเปิดใจถึงการรวมตัวในครั้งนี้ว่า
มันมีความเลิศให้ได้ติดตามกันเพียบเลย
คนรักเสียงเพลงเนี่ยพลาดไม่ได้นะคะอย่าพลาดนะคะ
ทำให้เต็มที่ค่ะคือทำสุดแรงอะ

แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปถึงระดับนู้นแต่จะไปค่ะ
แต่ไม่คาดหวังเราเป็นคนเก่งคนสวย

เรามีปัญหาอะไรกับการเป็นศิลปินไหมร้องเพลงเรื่องเต้นเรื่องลุกเรามีปัญหาตรงนี้ไหม เราพร้อมหมดเลย ไม่มีค่ะ ที่สุดที่สุดไม่กลัวเจ๊ง

จับนั้นใหม่ เลือกถูกคนด้วยพี่ก๊อฟดูดิ สบายใจ ที่จะเข้ามาอยู่ร่วมค่าย
ร่วมงานกับเรา โอเคอย่ามา ถ้าเกิดรักกับความดัง

มันเป็นบรรยากาศสัมภาษณ์แบบฮาแล้วคือ แซวกันเล่น
เขาเปิดค่ายวันแรกแล้วไปถามเขาว่าเจ๊งหรือเปล่า
เนี่ยต้องดูบริบทสัมภาษณ์ก่อนเขาก็แซวเล่นกันมา

ต้องรับมือกับความดังนิดนึงถ้าเกิดว่าจะมาอยู่ค่ายของเขานะคะ